ไปนากันแล้วกันนะ ไปนา ไปนา

นะคะคุณค่ะเพราะว่าที่ทุ่งนานี้นะคะ

ข้าวช่วงนี้ที่ออกก็คือข้าวเหนียว

เป็นอีกพันหนึ่งนะคะที่ตอนนี้นิยมเอามาทำ

แล้วรสชาติดีสีก็สวยรส

เป็นช่วงที่ข้าวเหนียวดอเนี่ย
กำลังออกรวงตั้งท้อง

แล้วก็เหมาะกับการนำมาทำ

แต่ว่าที่บ้านคอนสายตะมนต์สามัคคี
อำเภอเริงนกทาจังหวัดเยอะโสธร

เป็นสรรเลยสร้างรายได้ที่เป็นอย่าง
ดีวิธีการทำข้าวเม่า

ด้วยมือพอได้แล้วเนี่ยนะคะ
ก็เอาเมล็ดข้าวไปคั่วให้สุก
ซึ่งการคั่วแต่ละกระทะก็ต้องใช้เวลานานกว่าชั่วโมงหนึ่งเลยนะคะ
กว่ามันจะสุกพร้อมกันทุกเม็ด
ค่อยใช้เวลาใช้ไฟคุณภาพอุณหภูมิกำลังพอเหมาะด้วย
พอคั่วสุกเรียบร้อยก็นำเอาไปผึ่งลมให้แห้ง
จากนั้นคุณผู้ชมเราก็จะต้องนำไปตำในครกกระเดือง
ตำอยู่งั้นแหละประมาณสิบห้านาที
อันนี้ค่อยดูกระบวนการกันไปนะคะ

หลังจากนั้นค่ะเราก็จะนำไปฝัดแยกเอาเปลือกออก
นึกออกไหมเวลาเราตำเสร็จแล้วมันก็จะต้องมีเปลือกข้าวที่มันล่อนออกมา
ยังหลุดไม่หมดเราก็ต้องฝัดข้าวแบบภูมิปัญญาชาวบ้าน
อันนี้ขั้นตอนนี้เราคั่วอยู่นะคะ
ปัดออกให้มันแยกกันระหว่างเปลือกข้าวกับเม็ดข้าว
เสร็จแล้วก็เอาไปตำอีกสามรอบ
เนี่ยตำออกมาแล้วก็จะได้ข้าวเม่าสูตรโบราณที่ไม่มีสิ่งเจือปน
สีเขียวอ่อนตามธรรมชาติ
รสชาติเนี่ยหอมหวานนุ่ม
เป็นที่ต้องการของผู้บริโภคแน่นอนแล้วก็พร้อมส่งขายทันทีเลย
ชาวบ้านที่นี่นะคะเขาทำข้าวเม่าส่งจำหน่ายมีรายได้ตกวันละไม่ต่ำกว่า สองพัน บาทต่อคนเลยนะ

ใช่ค่ะในช่วงของหน้าฝนแบบนี้ด้วยนะคะ
เป็นข้าวพันหนึ่งที่มันมีน้ำหนักเบา
เขาก็จะนิยมเอามาทำข้าวเม่ามันก็จะทำให้ทานได้ง่ายนุ่ม
ข้าวเม่าข้าวเม่าข้าวเม่า ฝรั่ง ข้าวเม่าข้าวเม่าข้าวเม่า

แต่ดิฉันชอบทานข้าวเม่านะอร่อยแบบนี้
เพราะว่ามันจะถ้าเป็นข้าวเหนียวแบบนี้มันจะหอม
มันจะมันจะอ่อนมันจะหอมอะ
หาทานได้ยากด้วยนะในกรุงเทพแบบนี้ ครับ